วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจะมีการซ้อม

ที่ใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ดังนั้นวันนี้ช่วงบ่ายจะมีการซ้อมใหญ่เสมือนจริง

ว่าช่วงกลางวันแบบนี้มีความพร้อมขนาดไหนแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราคุณสืบสกุลพันธ์ดี
รายงานมาจากที่ท่าน้ำวัดระคังโคสิตาราม

ขบวนเรือพระราชพิธีในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมาก
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วภายในสามชั่วโมงนี้นะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมเองนะครับรวมถึงประชาชน
ที่มาจับจองพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ในเส้นทางที่ขบวนเรือจะเคลื่อนผ่านนั้นนะครับ
ต่างตั้งหน้าตั้งตารอในการรับชม
ความยิ่งใหญ่ตระกาลตาในการฝึกซ้อมครั้งนี้
ซึ่งถือว่าเป็นการฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่สอง
หลังจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ได้มีการฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่๑

และขณะนี้เองนะครับเมื่อมองลงไปที่สายน้ำเจ้าพระยา
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเส้นทางการจราจร
บริเวณเส้นทางน้ำเจ้าพระยานั้นได้มีการปิดการจราจรทางน้ำชั่วคราวนะครับ
เพราะว่ากรมเจ้าท่ามีการปิดการจราจรทางน้ำชั่วคราว
เป็น สาม ช่วงระยะนะครับ คือตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
มีการปิดการจราจรทั้งขาขึ้นและขาล่องเฉพาะเรือขนาดใหญ่นะครับ
และเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ถึงนี้จนกระทั่งถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา
เป็นการปิดการจราจรทางน้ำขั้นเด็ดขาด
รวมทั้งปากคลองบางกอกน้อยถึงบริเวณวัดสุวรรณาบรามราชวรวิหาร
และเวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือจนกว่าจะแล้วเสร็จการฝึกซ้อม
เป็นการปิดการจราจรทางน้ำขั้นเด็ดขาดเช่นเดียวกัน
ตั้งแต่สะพานกรุงธนบุรีถึงสะพานพระปกเกล้านะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่กองทัพเรือนะครับได้เตรียมพร้อมในการที่จะลากจูงเรือพระราชพิธี
โดยเป็นเรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำนะครับนั่นก็คือ
เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เรือพระที่นั่งอนันตนาคาราช
เรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า
และเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชงรวมถึงเรือรูปสัตว์แปดลำ
และเรือคู่ชักอีกสองลำนะครับนั่นก็คือ
เรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยหลาวทองนะครับ
ซึ่งเรือทั้งหมดจะถูกลากจูงจากอู่ทหารเรือธนบุรีหมายเลขหนึ่ง
ตามลำน้ำเจ้าพระยาเพื่อไปรอตามหลักที่ได้จัดทำไว้บริเวณสะพานพระรามแปด
ก่อนที่จะเริ่มการซักซ้อมเสมือนพระราชพิธีจริง
ในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

คือบริเวณลานริมน้ำของวัดระคังโคสิตารามวรมหาวิหาร
ด้านหน้ารูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรมรังศรี
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่ประชาชนสามารถที่จะนั่งชมความงดงาม
ความตระการตาของขบวนเรือพระราชพิธี
ที่จะมีการซ้อมใหญ่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายนี้นะครับ
และเป็นอีกจุดหนึ่งที่ใกล้กับฉนวนท่าราชวรดิต

และขณะนี้มีประชาชนได้จับจองพื้นที่เฝ้ารอชมขบวนเรือพระราชพิธี
โดยประชาชนบางส่วนนั้นเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ
ซึ่งมีความตั้งใจที่จะได้ชมความงามของขบวนเรือพระราชพิธี
โดยแม่อุ๊ยวันดีเดินทางมาจากจังหวัดแม่ห้องศร
และบอกว่าอยากจะเห็นการซักซ้อมขบวนเรือพระราชพิธีสักครั้งในชีวิตครับ
แล้วก็พื้นยกระดับไว้รวมหกจุด
ให้ประชาชนได้มาร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
เสด็จพระบาทสมเด็จพระวชิราเกล้าเจ้าอยู่หัว
ในวันเสด็จพระราชดำเนินจริงนะครับ
รวมทั้งชมความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธี
ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก
นอกจากนี้นะครับในการที่ประชาชนนะครับ
ได้มาจับจองพื้นที่ในการเฝ้ารอชมการซักซ้อมใหญ่
เสมือนจริงของขบวนเรือพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับ
บริเวณโรงพยาบาลสิริราชและก็สวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พันศา
ซึ่งเป็นอีกสองจุดนะครับที่มีการติดตั้งอัธจันทร์ไว้
ให้ประชาชนได้มาเฝ้าชื่นชมนะครับ
ก็มีประชาชนมาจับจองพื้นที่ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา

ตั้งใจมาปฏิบัติหน้าที่จิตอาสา
ในการดูแลประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ
ก็ทำหน้าที่ของ
คนที่ดูแลประชาชนคนของพระราชาให้ดีที่สุดค่ะ

พักพิงมาตั้งแต่เกิดอะไรที่เป็นงาน
ของพระองค์ท่าน โอเคพี่ยอมพี่ยอมพีพีชีพพีกาย ถวายพระองค์ท่านด้วยความจงรักภักดี
สำหรับการฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่สองของการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
โดยขบวนพระยุหะยาตราทางชลมาก
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระราชพิธีเบื้องปลาย จะเริ่มขึ้นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ตามลำดับพระราชพิธีจริงที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับ
โดยกำลังพลประจำเรือทุกนายจะใส่เครื่องแบบตามแบบโบราณราชประเพณี
เมื่อถึงตามกำหนดเวลาขบวนพระยุหยาตราทางชลมากจะเคลื่อนไปตามลำน้ำเจ้าพระยา
จากฉนวนท่าวาสุกรีไปยังท่าราชวรดิตระยะทางประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตรนะครับ
ส่วนเรื่องของการจัดรูปขบวนเรือนั้นก็เป็นไปตามโบราณราชประเพณีเช่นเดียวกันนะครับ
คือมีสี่สายหากนับรวมสายพระราชยานซึ่งเป็นสายกลางก็จะมีทั้งสิ้นห้าสาย
ใช้เรือพระราชพิธีที่ประดับเครื่องสูงรวมทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำ
ใช้กำลังพลฝีภายทั้งหมดนะครับ สองพันสองร้อย นายนะครับ
ส่วนขณะนี้นะครับคุณผู้ชมมองไปที่สายน้ำเจ้าพระยาในเส้นทาง
ที่จะมีการซักซ้อมใหญ่ขบวนเรือพระราชพิธีนะครับ
ประชาชนได้เริ่มเห็นการตั้งขบวนเรือแล้วนะครับที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือเรือเสือทะยานชนนะครับ
เรือเสือคำรณสินซึ่งถือว่าเป็นเรือพิฆาตนะครับ
ทั้งนี้นะครับในส่วนของขบวนเรือนะครับก็จะมีทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำ
โดยขบวนเรือพระที่นั่งสี่ลำนะครับคือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
เรือพระที่นั่งอนันตนาคาราชเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันในรัชกาลที่เก้า
และเรืออเนกชาติผู้ชง นอกจากนี้ยังมีเรือเหล่าแสนยากรได้แก่เรือดั้ง ยี่สิบสอง ลำนะครับ
ซึ่งเป็นเรือสายนอก เรือประตูสองลำนะครับ
คือเรือทองขวานฟ้าและเรือทองบ้าบินนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรือคู่ชักอีกสองลำนะครับ
คือเรือเอกชัยเหินหาวและเรือเอกชัยหลาวทองนะครับ
เรือรูปสัตว์แปดลำนะครับคือเรืออสุระวายุพักษ์
เรืออสุระปักศรีเรือกระบี่ปราบเมืองมาร
เรือกะบี่รานรอนราบเรือพาลีรั้งทวีป
เรือสุครีบคลองเมืองเรือครุฑเหินเห็ด
และเรือครุฑเตร็ดไตรจักรนะครับ รวมถึงที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับ
ก็คือเรือพิฆาตสองลำนะครับคือเรือเสือทะยานชน
และเรือเสือคำรณสินนอกจากนี้นะครับ
ยังมีเรือกลองอีกสองลำนะครับอยู่ในริ้วขบวนกลางนะครับ
นั่นก็คือเรืออีเหลืองและเรือแตงโมและมีเรือแซงอีกเจ็ดลำ
รวมถึงเรือตำรวจอีกสามลำรวมทั้งสิ้นในการซักซ้อม
ขบวนเรือพระราชพิธีก็มีทั้ง ห้าสิบสอง ลำนะครับ คุณผู้ชมที่ต้องการที่จะมารับชม
บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับยังสามารถที่จะเดินทางมาทันนะครับ
เพราะว่าเวลาในการซักซ้อมนั้นน่าจะประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับนำบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน
เพื่อมาผ่านจุดคัดกรองต่างในการที่จะเข้ารับชม
ซักซ้อมขบวนเรือพระราชพิธีครั้งที่สองซึ่งเป็นการซักซ้อมใหญ่เสมือนจริงนะครับ
นี่คือการรายงานจากท่าน้ำวัดระคังโคสิตารามนะครับช่วงนี้กลับไปทางคุณอริยาและคุณทัศนัยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสืบสกุลได้เห็นบรรยากาศ
วันนี้เนี่ยอากาศปลอดโปร่งท้องฟ้าแจ่มใสมีแดดนะคะ
แล้วก็มีประชาชนมาเฝ้ารอมารอการฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริง
ครั้งที่สองของขบวนพระยุหายาตราทางชลมากยังไงเดี๋ยวช่วงข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
คุณสืบสกุลจะรายงานเข้ามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาตาม